ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวหลิกลับมาแล้วถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟังวันนี้มาพร้อมดวงแบบหักมุมกับห้าราศีโชคดีแต่มีทุกขลาภคือไม่ได้มีแต่ลาภเพียวๆมีข้าวเหนียวด้วยนั่นไงจังหวะนี้มันต้องเล่นไม่มุกนี้เอาละเข้าเรื่องอันดับห้า

เพราะว่าราศีมีนช่วงนี้ฮอตฮิตติดชาร์ตเป็นราศีที่เสน่ห์พุ่งพลาดมากที่สุดก็ไม่รู้ว่าไปแอบทำอะไรมาแต่มีเสน่ห์มากไปก็ใช่ว่าจะดี
คนโสดก็จะมีเข้ามาจนเลือกไม่ได้คนมีแฟนก็อาจมีปัญหามือที่สามยังไงก็ให้บริหารเสน่ห์ดีๆนะจ๊ะวายตาบ้า
อันดับสามราศีพิจิกชาวพิจิกนี่จะโดดเด่นมากเรื่องโชคลาภแต่จะได้มาแบบฟุกๆคือไม่ได้ตั้งใจ
คนดวงมันจะมามันก็มาเองแบบงงงแต่ต้องระวังทุกที่ตามมาแบบคาดไม่ถึงเช่นกัน เช่น อยู่ๆก็เจ็บป่วย อยู่ๆก็ตกงาน
ชาวพิจิกนี้จะเจออะไรงงงมากในเดือนนี้เตรียมซื้อยามองแก้มึนไว้ได้เลยหลีขอบอก
อันดับสองราศีพฤศพ
เรื่องการงานนี่โดดเด่นเป็นประกายออร่าเปล่งปลั่งสามร้อยหกสิบองศาเป็นราศีที่มีความก้าวหน้าทางการงานมากที่สุด
แต่เวลาคนมันยิ่งโดดเด่นคนมันก็ยิ่งมันไส้อิจฉาโดนกลั่นแกล้งจนอาจทำให้น้ำตาตกใน
ทางที่ดีโดดเด่นได้แต่อย่าเกินหน้าเกินตาเดี๋ยวคนเขาจะมองด้วยความอิจฉาตารอน
อันดับหนึ่งราศีธนู ช่วงนี้กำลังขาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินกำลังเปรี้ยงข้าง
แต่ดวงพี่ธนูนี่ขอบอกว่าขึ้นสุดก็มีลงสุดก่อนจะสำเร็จต้องเจอกับคนที่เข้ามาทำให้ปวดหัว
ปัญหารุมร้าวแบบชุนละมุนหลีขอแนะนำว่าเมื่อได้เงินมาแล้วให้นำไปบริจาค
จะเป็นการเสริมดวงที่ดีได้หลีการันตีค่ามาทวนกันอีกครั้ง
ใครคือห้าราศีโชคดีแต่มีทุกขลาบทักกันชัดขนาดนี้
จะไม่แชร์ไปบอกเพื่อนได้ไหมจัดไปพี่น้องเอาล่ะ
ก่อนจบหลีขอพูดอะไรชิคว่าทุกขลาบเนี่ย
มันทำให้เรารู้ว่าชีวิตคนเรามีสำเร็จก็ต้องมีผิดหวัง
ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ชีวิตจะขึ้นไม่มีลงยกเว้นหลีเพราะหลี
ไม่ใช่มนุษย์ ฮ่าฮ่าตลกจังเว้ยเอ้าหลีขอลาไป